โอ้โห

ถูกสร้างขึ้นจากไอเดียน่ารักของเอ็มบุษราคำ
ลูกสาวตลกชื่อดังหม่ำจกมก
ที่แท้จริงแล้วพ่อของเธอก็ติดธรรมเนียบผู้กำกับมือทอง
สร้างผลงานหนังประสบความสำเร็จทั้งกระแสและรายได้มาหลายเรื่อง
ซึ่งการมานั่งแทนผู้กำกับหญิงครั้งแรกของเอ็มบุษราคำ

ดีกรีของสาวคนนี้จะมีใบปริญญาตรี
และโทด้านฟิล์มจากอเมริกาการันตี

สาวเอ็มบอกเลยว่าสุดโต่งกว่าตอนเรียนเยอะเลยล่ะค่ะ
มันมีสถานการณ์บางสถานการณ์ที่เราต้องแก้ไขเฉพาะหน้า
สิ่งที่ยากที่สุดของการทำหนังเรื่องนี้
ไม่มีอะไรมาก คือคิวนักแสดงนั่นแหละ
ที่เป็นอะไรที่แบบว่า
ลำบากกับการที่จะประสานงานมากๆ ค่อนข้างยากนะคะ
แต่มันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าทุกครั้งที่เข้ากองเนี่ยมีคุณพ่อมาด้วย
คือเอ็มไม่สันทัดเรื่อง acting เลย
แต่เอ็มอาจจะได้คุณพ่อมาเหมือนเป็น acting coach

คุณพ่อกำกับยากสุด ยากมาก
แทบไม่ได้กำกับเลยเขากำกับเอง

ถ้าเขาชอบถึงจะผ่าน
ถ้าเขาเล่นสักพักคัดปุ๊บ

เพราะว่ามันยังไม่ดีเอาใหม่เอาใหม่อยู่อย่างนั้นน่ะ
ความฮักกุม คือซุ่มงุมหัว
ความฮักหัว คือพลั่วแทงใจ

แน่นอนว่าการอยู่ในฐานะทายาท
นักแสดงตลกแถวหน้าและผู้กำกับร้อยล้าน
ทำให้เอ็มบุษราคำถูกจับตา
เมื่อตัวเธอกระโดดสู่เส้นทางบันเทิง
ในฐานะสำคัญอย่างผู้กำกับภาพยนตร์
แต่ด้วยความมุ่งมั่นและใจที่พร้อมเกินร้อย
ทำให้เธอมั่นใจในการฝ่าทุกแรงกดดันไปได้อย่างแน่นอนค่ะ

หนักในที่นี้คือไม่ได้หนักกายแต่หนักใจซะมากกว่า
ด้วยความที่ว่าพ่อเขาปูเส้นทาง
การเป็นผู้กำกับของเขาไว้อย่างดีมากๆแล้ว

ก็มีแรงกดดันตรงที่ว่าคนอื่นเขาจะรู้สึกว่า
จะเก่งเหมือนพ่อหรือเปล่าจะทำได้เท่าพ่อหรือเปล่า
พอมาทำได้สักพักนึงเอ็มก็รู้สึกว่าความรู้สึกตรงนั้นมันหายไป
เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วยังไงคนเรามันคนละคนกัน
ก็เลยทิ้งเรื่องความหนักใจตรงนั้นไป
แล้วก็ทำงานกับทุกคนเหมือนเป็นครอบครัวจริง
มันก็เลยทำให้เอ็มอุ่นใจมากขึ้น
จริงแล้วถ้าหนังเรื่องนี้ เข้าฉายอะไรเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย
มันจะทำให้เอ็มประเมินการทำงานของเอ็มได้ดียิ่งขึ้น
ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ด้วยว่าคนเข้าไปดูแล้วเขาจะรู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้
นั่นก็คือคำติชมที่เอ็มจะได้นำไปพัฒนาแล้วก็ปรับปรุง
ในการทำงานของเอ็มต่อไปในวันข้างหน้าด้วย
สมพักเซียน เตรียมเข้าโรงฉายให้คุณผู้ชมได้ฮากันทั่วประเทศ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
ซึ่งสาวเอ็มเลือกที่จะเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างเป็นทางการในภาคอีสาน
เพราะเชื่อว่าเป็นพื้นที่กลุ่มคนดูสำคัญของหนัง
แต่อย่างไรก็ตามเธอก็รับประกันว่าสมพักเซียน
จะเป็นอีกหนึ่งรสชาติที่ถูกใจคอหนังไทยทั่วประเทศอย่างแน่นอน

อ อะอะ